พูดถึงเรื่องของผักแล้วเนี่ยขอพาลงใต้ไปหน่อย
ทางภาคใต้เนี่ยหลายคนรู้กันดีว่าเขาจะทำไร่ทำสวน
ทำสวนยางทำสวนปามใช่ไหมคะแต่ว่าเกษตรกรสวนยางเนี่ย
เขาหันมาปลูกแตงกวาแซมสวนยางสร้างรายได้หลักแสนนะคะ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป ใช่คุณคือต้องยอมรับว่าราคายางเนี่ยมันไม่ค่อยดี
เขาก็เลยต้องหาอาชีพหรือว่ารายได้เสริมไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นี่แหละมาที่สวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่หมู่ห้าตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เกษตรกรในที่แห่งนี้เนี่ยเขาปลูกแตงกวาแซมสวนยางพาราเนี่ยจำนวนสองไร่
จากทั้งหมดมีสิบสองไร่นะ เขาปลูกแตงกวาที่ที่ปลูกแตงกวาเนี่ยมีทั้งหมดสามสายพันธุ์ มีพันธุ์อะไรบ้าง
มีพันธุ์พรีเมียมีพันธุ์โพไซดอนและบริกกรีนพลัส พันโพไซดอน
คุณคุ้นไหม ผมว่าพันเนียนปลูกขึ้นดีนะ ดีเหรอ
แถวรัชดาน่ะ ไม่ต้องค่ะไปสุราชธานีค่ะนะคะ
คุณนรงค่ะเขาเจ้าของสวนเขาบอกว่าเดิมเนี่ยเขามีอาชีพก่อสร้าง
คู่กับการทำการเกษตรมีทั้งทำสวนยางพาราสวนทุเรียน
น้ำมันเนาะพอต้นปามมีอายุมากเขาก็เลยปลูกใหม่เพื่อทดแทน
และนำที่ดินระหว่างร่องปามนี่แหละ
มาปลูกแตงกวาขายเพื่อสร้างรายได้เสริมและใช้ระยะเวลาในการปลูกเนี่ย
ประมาณสามเดือนส่วนระยะในการเติบโตเนี่ยประมาณสี่สิบห้าวัน
แล้วก็เก็บเกี่ยวอีกสามสิบห้าวัน เออดีนะปลูกได้ผลผลิตดีด้วย นี่ก็ดีนะ
ซึ่งแตงกวาที่นี่ค่ะเขาบอกว่าจะไม่มีการใช้สารเคมีเลย
ส่วนปุ๋ยที่ใส่เป็นปุ๋ยของมูลเป็ดเนื่องจากว่าอาหารเป็ดเนี่ยมันมีแคลเซียมสูง
มันทำให้แตงกวาเขามีรสชาติหวานกรอบแล้วนี่
คุณไม่บอกว่าเป็นแตงกวาผมนึกว่าเป็นแบบ เออแตงร้าน แตงร้าน
มันใหญ่ มันใหญ่ยาวบางทีนึกว่าบวบ เออ
ในแต่ละวันจะมีลูกค้าในตัวเมืองสุราธานีแล้วก็เกาะสมุย
เข้ามาซื้อถึงแปลงเลยคุณ
เพื่อเอาไปขายนะคะเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นแตงกวาที่เป็นเกรดแบบพรีเมียม
เพราะโรงแรมเยอะไงทางเกาะสมุยใช่ไหม
ซึ่งการปลูกแตงกวาขายของคุณนรงเนี่ยนะทำให้เขามีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท

คือในหนึ่งไร่จะทำให้เขามีรายได้แปลงละประมาณ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว
ยว รายได้ดี
ใช่รายได้ดีเพราะว่าในระหว่างช่วงร่องของยางพาราสวนยาง
หลายคนเขาหันมาปลูกแตงกวาแบบนี้เยอะขึ้นเพราะว่ามันให้ผลผลิตรวดเร็วกว่า
ใช่ไหมแล้วรายได้ดีไป

จากแตงกวาเนี่ยที่เคยเห็นที่เคยอ่านเจอก็คือปลูกเห็ด
ใช่ แซมเอาไว้ตรงกลางระหว่างร่องสวนยางไง
ใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่